ไปดูคลิปต่อไปนี้นะฮะเรื่องราวของรถตู้ป้ายแดงคันนี้
ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนจะมาปาดหน้า
แล้วก็มาเบรกทำไมสุดท้ายเขารถพลิกคว่ำเลยนะ
แล้วรถตู้คันนั้นก็หลบหนีไปครับคุณผู้ชมดูให้ดีนี่รถแวนขี่มาแล้ว
รถตู้ปาดหน้าแล้วนะครับแล้วปาดหน้าเสร็จปุ๊บเบรกแวะนี่หักหลบ
หมุนเลยหมุนเลยฮะแล้วก็นี่นี่เกือบจะพลิกคว่ำใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาไม่เคยไปปาดหน้ากันมาก่อนแล้วจะมาทำแบบนี้ทำไมนะ
คลิปที่เห็นเป็นคลิปของกล้องหน้ารถอีกคันหนึ่งที่ขับตามมาและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าต้องการจะให้คนขับรถตู้ป้ายแดงคันนี้มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
นะคลิปนี้เขาบอกว่าเป็นคนขับรถแวนสีขาวที่ถูกปาดหน้าเนี่ยเขาได้มาแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าของวันที่สิบแปดที่ผ่านมา
ขับปาดแล้วก็เบรกเบรกเหมือนจะให้เขาชนนะฮะโชคดีตัวเขากับลูกสาวมาด้วยกัน
ไม่ได้เป็นอันตรายรถเนี่ยมันเสียหายที่ล้อนิดนึงเพราะมันต้องเบรกแล้วมันก็ปัดไปหน่อย
เหมือนกับว่ารถป้ายแดงคันนั้นเข้าใจผิดหรือเปล่า
ทำไมต้องมาปาดเขาแบบนี้นะฮะตอนนี้เขาบอกว่าใครที่เห็นเหตุการณ์
จำได้มีคลิปเพิ่มเติมเขาอยากได้ทะเบียนของรถตู้คันนั้น
จะได้มาแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปและเขายืนยันว่า
เขาไม่ได้ไปขับปาดหน้ารถตู้ป้ายแดงคันนั้นด้วย
แล้วจะมาปาดให้เขาเสียหลักแบบนี้ทำไม
นะครับใครมีหลักฐานก็สามารถไปแจ้งได้ที่ตำรวจเลยนะครับ